เรื่องของพริตตี้สาวลัลลาเบลนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เคยเป็นข่าวดังอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ
เวลาผ่านมาผ่านการชนะสูตรพลิกศพสองครั้งไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับของพริตตี้สาวคนนี้นะครับ
ที่วัดสแก่งามย่านพระรามสอง
นี่ฮะบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของพ่อแม่ของญาติพี่น้องนะครับ

นี่ฮะ คุณแม่ก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับ
ก็ต้องมีแฟนนุ่มของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์

ปีที่เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวมาคอยปลอบใจกันอยู่นะครับ
ในช่วงของการสวดอุทิศส่วนกุศลเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจศพ
เมื่อเวลาประมาณสี่โมงเย็นวันนี้นะครับ
ที่วัดสแกงามย่านพระรามสองนะครับ
วันนี้แก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองไม่ได้มานะฮะ เมื่อวาน ค่ะ

มาไปแล้ว มากราบศพ
แต่วันนี้วันเผาศพไม่ได้มานะครับ
นายชาวลิศนรพันธ์พิพัฒน์วัยห้าสิบแปดปี
พ่อของลาลาเบลบอกว่าหลังเกิดเหตุมาจนถึงวันนี้ยังทำใจไม่ได้
เห็นรูปของลูกสาวทีไรก็ร้องไห้ทุกที
ตอนนี้ครอบครัวก็ต้องค่อยทำใจกันนะครับ
แล้วก็มีภาระหน้าที่สำคัญ
ก็คือดูแลลูกสาวของลาลาเบลอย่างดีที่สุด
จนถึงตอนนี้ลูกสาวของลาลาเบลยังไม่รู้นะฮะ
ว่าแม่เสียชีวิตแล้วน้องก็อาจจะยังเด็กเกินไปด้วยนะครับ
รู้แค่ว่าแม่เนี่ยไปทำงาน
คุณตาคุณยายก็บอกว่าแม่ไปทำงานนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่ในตี
นายนาธีสถิตพงศ์สถาพร
หนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านผู้จัดงานปาร์ตี้ที่ย่านบางบัวทอง
มากราบศพของลาลาเบลแล้วนำเงินมาให้สามพันบาทที่ใส่ซองมาเนี่ย
พ่อบอกว่าในตีบอกว่าเป็นเงินค่าตัวที่จ้างลาลาเบลไปงานในวันนั้นนะฮะ
เอาเงินมาคืนให้เพราะว่ายังไม่ได้ให้

ครอบครัวไม่ได้อาฆาตแต่มองว่ามันช้าเกินไปแล้วที่จะมาแสดงความรู้สึกในตอนนี้
เราก็สูญเสีย ลูกสาวไปคนหนึ่งแล้วใช่ไหมอย่างน้อยก็คือเราก็ต้องพยายามอยู่ให้ได้ ใช่ไหมในในใน เวลานี้เพื่อเราต้องต่อสู้ต่อไป
เพื่อหลานเราอะ ใช่ไหมแต่ถามว่าเราทำใจได้ทุกวันนี้ยังทำใจไม่ได้บางทีเห็นแล้วเราก็ยัง
ร้องไห้เลย คือน้องอะรู้มั่งไม่รู้มั่งก็ถามว่าแม่เขาไปไหนมั่งเราก็หลอกเขาทุกวันนะ
หลอกว่าแม่เขาเออไปทำงานตรงนู้นมั่งไปตรงนี้มั่ง บางครั้งเขาก็ถามอ้าวแม่เขาไม่
สบายเหรอใช่ไหมแม่เขาอยู่ในกล่อง แต่การเขาบอกว่าแม่เขาอยู่ในกล่องเขาก็ไม่รู้หรอก เหมือนกับวันนั้น
เหมือนกันอะเอาร่างน้องมาเขาก็ไม่ดูเขากลัว เด็กก็กลัว อืม ส่วนช่วงเวลาที่
เศร้าที่สุดก็เนี่ยแหละครับ ช่วงของการฌาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอเชิญนะครับ
อืม
เดี๋ยวใครจะเผาจริงนะครับ ต่อจากพระคุณเจ้านะครับ
ใครจะเผาจริงครับไม่มี
เดี๋ยวปิดเตาแล้วนะปิดเตาแล้วไม่เปิดแล้วนะครับ แต่ว่าในในในที่ประมาณนี้
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แปดโมงครึ่งเราเจอกันผมที่
ก็เสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจศพในเย็นวันนี้แล้วพรุ่งนี้แปดโมงครึ่งนะครับ
ครอบครัวของลาลาเบล จะมารับเท่ากระดูก นำไปลอยอังคารที่วัดโสธรว
รามวรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ทางทนายความเนี่ยบอกว่าตอนนี้
เรื่องของคดีอาญาตำรวจก็ส่งสำนวนไปถึงอายการแล้วแต่ว่าเรื่องของการเรียก
ค่าเสียหายค่าเยียวยาต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือเงินค่าตอบแทนผู้
เสียหายทางคดีอาญา ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะฮะต้องรอเอกสารจากพนักงานสอบสวน แล้ว
ก็อีกส่วนหนึ่งคือเงินช่วยเหลือจากทางคดีของกองทุนยุติธรรมที่จะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างอย่าง
ค่าเดินทางค่าทนายความตรงนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ครอบครัวผู้ตายเป็น
ร่วมกับพนักงานอายการหลังจากยื่นฟ้องคดีไปแล้ว ค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของคดี
ลาลาเบลแล้วก็สรุปเรื่องของคดีด้วยนะคะเหตุการณ์นี้ก็คือเริ่มเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองไป
พบร่างไร้วิญญาณของลาลาเบลนอนอยู่บนโซฟาชั้นล่างของคอนโดมิเนียมน้ำอุ่นพริตตี้บอยแล้ว
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ทุกมุมอย่างชัดเจนและนี่คือหลักฐานสำคัญในการ
มัดตัวน้ำอุ่นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาน้ำอุ่นสามข้อหาค่ะหนึ่งกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสองพาไป
เพื่อการอนาจารย์ สาม ความผิดฐานอนาจารและล่าสุดมีข้อหาเพิ่มก็คือซ่องโจร
ศาลไม่ให้ประกันตัว ควบคุมตัวน้ำอุ่นส่งเรือนจำตอนนี้น้ำอุ่นยังอยู่ในเรือนจำนะคะจากนั้นค่ะตำรวจแกะรอย
พบผู้ร่วมขบวนการก็คือแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองอะค่ะที่ว่าจ้างลาลาเบลไปรับงาน entertain มี
การออกหมายจับห้าคน สี่ข้อหานะคะ ข้อหากักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจาร
กระทำอนาจารย์ผู้อื่นและเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดแต่ว่าในส่วนของทั้งห้าคนนี้
สารท่านอนุญาตให้ประกันตัวออกไปนะคะตีราคาประ
กันคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทีนี้ค่ะผลการชนะ

สวนสนบุคโลส่งสำ

อายุยี่สิบห้าปีเป็นผู้

ครั้งที่ หก ก็คือหก

ส่วนผู้ต้องหาคนที่สองถึงหกนอก

อายุยี่สิบสี่นายกฤ

อายุยี่สิบเจ็ดนายโก

วาคมคดีนี้ฝาก

ศนะฮะ อ่า พริตตี้เดีย